นักธุรกิจต่างเขามีการใช้แอปพลิเคชัน
เพื่อมาตอบสนองแก่ลูกค้าของเขา
รวมถึงเก็บข้อมูลเก็บรวบรวมข้อมูลต่าง
ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของเขาและก็ลูกค้าของเขา

เราติดตามได้จากคุณลินดาอุตมะนะครับมีรายงานให้เราได้ทราบกันครับ
ในยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ เทคโนโลยีดิจิทัล
ถือว่ามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ

ก็มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
เข้ามาตอบสนองไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภค

ก็สามารถพาเราไปช้อปปิ้งภายในห้างสรรพสินค้า
ได้สะดวกสบายและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อช่วยตอบสนองพฤติกรรมของผู้บริโภค
ที่เปลี่ยนแปลงไปในยุคดิจิทัล
และยังเป็นตัวช่วยศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคแบบเรียลไทม์
ผ่านการกรอกข้อมูลก่อนเริ่มใช้งาน

ซึ่งสามารถรองรับอุปกรณ์พกพาได้มากถึง สองหมื่น เครื่อง
ด้วยความเร็วของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตสูงสุด หนึ่งจุดสาม กิกะบิตต่อวินาที

นำทางนักช็อปไปยังร้านค้าเป้าหมาย
ได้ภายในไม่กี่นาที

หากใครสมัครใช้จะได้รับส่วนลดหรือคะแนนสะสม
สำหรับแลกสินค้าหรือบริการ
รองกรรมการผู้จัดการสายกิจกรรมการตลาด
การปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการ

ที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูง
เรื่องแอปพลิเคชันในการตอบโจทย์เนี่ย
คือนี้คิดว่ามันกลายเป็นหนึ่งในสิ่งจำเป็นในชีวิต
การนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้
เพื่อที่จะทำสินค้าและบริการให้เข้าถึงเขาได้มากที่สุด
แล้วก็เข้าใจเขาได้มากที่สุด

แต่ว่าคอนซูเมอร์ที่มาเดิน
ระบบนี้สามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า แปดหมื่น คนต่อวัน
ในพื้นที่กว่า สี่หมื่น ตารางเมตร
ซึ่งจะช่วยให้รับรู้ข้อมูลเชิงลึกแบบเรียลไทม์
เกี่ยวกับการเดินชมสินค้าของผู้บริโภคภายในร้านต่างๆ

ในการติดต่อสื่อสารกับผู้บริโภคในอนาคต
สำหรับผู้บริโภคเองก็มองว่าเทคโนโลยีนี้

เพราะทำให้ค้นหาข้อมูลร้านค้าได้สะดวกมากขึ้น

การที่มันมีอย่างนี้ครับมันทำให้เราตัดสินใจ
ที่จะใช้ห้างนั้นหรือเปล่า

เราก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะมาเดินห้างนี้ไหม

แล้วก็ดูว่าโปรชั่นที่นี่มันตอบโจทย์เราหรือเปล่า

มียอดดาวน์โหลดแล้วมากกว่า สี่หมื่น ครั้ง
มีฐานข้อมูลเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบ
และช่วยเพิ่มยอดใช้จ่ายของลูกค้าประมาณร้อยละ
เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อย
โดยสัดส่วนที่ลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ร้อยละ
เป็นผู้ใช้งานผ่านแอปอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนี้อีกร้อยละแปดสิบเป็นสมาชิกใหม่
ที่แสดงความสนใจในการใช้แอปพลิเคชัน
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน